คุณผู้ชมครับยังมีกลุ่มบุคคลที่เขาเหนื่อยมากเหลือเกิน
กับเรื่องของการต่อสู้กับโควิดสิบเก้าคือบุคลากรทางการแพทย์

ลำพังที่ใส่ชุดปกติแล้วก็เหนื่อยว่ามากพออยู่แล้วนะ
หัวจดเท้าเปียกปอนหายใจก็ไม่ค่อยจะออก

แต่เขาบอกว่าเสียงของเขาเนี่ยดังแค่ไหนก็ไม่มีคนได้ยินหรอกนะ

แล้วไม่รู้ว่าจะมีคนเห็นหรือเปล่านะฮะ

อุ้ย เอามันนอนลงเลย
เฮ้ยเราเราตัด
คุณผู้ชมได้ยินเสียงเขาใช่ไหมฮะเขาพยายามหายใจ ใช่
พยายามแบบฮึอย่างเงี้ย ดูแลผู้ป่วยจนจะป่วยซะเองอะ
ใช่นี่คือในโรงพยาบาลนะครับคุณพยาบาลช่วยคนป่วยจนเป็นล้ม
ครับเพื่อนต้องลากออกมาแบบนี้เอาชุดพีพีอีออกก่อนแล้วก็พากันหากระดาษมาพัด
วีน้องก็เฮ้อคือแบบหายใจไม่ทันหายใจไม่ออกจะเป็นลมนะฮะ
ทางผู้โพสต์เอาคลิปนี้มาโพสต์ข้อความคุณผู้ชมฟังให้ดี สิ่งที่กลัวที่สุดวันนี้
ก็มาถึงเหนื่อยจนไม่รู้ว่าจะเหนื่อยยังไงแล้ว คนอื่นยังรอดแล้วเราจะรอดต่อไปหรือเปล่า
เสียงที่ไม่มีความสำคัญดังแค่ไหนก็เบานะฮะเราเห็นแล้วนะครับ
เราได้ยินแล้วเนอะนี่ฮะเราเอามาพูดให้ให้ทุกคนได้ยินกันดัง
พร้อมกันว่าบุคลากรเขาเหนื่อย คุณผู้ชมฟังเสียงเขาไปพร้อมกันเนอะ
ใช่ใช่เสียงฮือนี่แหละมันทรมานใจเหลือเกินนะฮะ
เอาใจช่วยครับนะฮะบุคลากรเหล่านี้สำคัญมากเลยกับการต่อสู้
โควิดสิบเก้านะฮะหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไปนะฮะ
บรรดาชาวเน็ตเข้าไปให้กำลังใจคุณพยาบาลคุณหมอทีมบุคลากรอย่างมากครับ
ในการที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วเสียสละแบบนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยทุกคน
ขณะที่ตัวเองก็แทบจะไม่รอดเหมือนกันค่ะนะฮะบางส่วนบอกว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ย
เร่งหามาตรการควบคุมการระบาดให้เร็วที่สุดอันนี้แหละสิ่งสำคัญนะฮะ
รวมทั้งวางแผนบริหารอัตรากำลังให้เหมาะสมบุคลากรต่างเนี่ย

ควงกะทั้งวันทั้งคืนหลายคนไม่ได้กลับบ้านไปเดือนแล้ว
ประชาชนอย่างพวกเราเองก็ตั้งการ์ดให้สูง
ไม่ไปที่เสี่ยงลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้ได้
สิ่งสำคัญทุกคนก็อยากจะฝากบอกคือ
วัคซีนรีบเอาเข้ามาฉีดให้ประชาชนให้ได้เร็วแล้วก็มากที่สุด
ลดความสูญเสียที่มันจะเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ด่านหน้าตอนนี้หน่วยล้าเต็มทีนะคะส่งกำลังใจให้